ทุกผู้ชมครับคำถามก็คือว่าการที่มาชุมนุมแถวแยกดินแดงสามเหลี่ยมดินแดง
กลุ่มที่มาตรงนี้ซึ่งส่วนใหญ่จะคือวัยรุ่นเยาวชน
หรือว่าน้องที่อาชีวะเป็นนิสิตนักศึกษา
นะครับ เขามีจุดประสงค์แบบไหนอะไรยังไงถ้าไม่
เรื่องที่ว่าพยายามจะเดินไปที่หน้าค่ายทหารบ้านพักของนายกนะ
ส่วนหนึ่งวันนี้เขาไปรวมตัวกันก่อนที่อนุโสรีประชาธิปไตย
ซึ่งทางฝั่งนั้นเขาก็จะบอกแล้วว่าของเขาจะอยู่ตรงนี้แบบนี้ไม่เคลื่อนขบวน
แต่กลุ่มที่เคลื่อนขบวนไปที่สามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยเราได้คุยกับกลุ่มเยาวชนที่มาชุมนุมนะครับ
บอกว่าจุดที่มารวมตัวกันเนี่ยแล้วก็ไปต่อที่แยกดินแดงทุกวันเนี่ย
เป้าหมายหลักคือต้องการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกเขาก็จะไปแบบนี้ทุกวัน
ไปที่แยกดินแดงทุกวัน ไปแสดงออกลักษณะแบบเนี้ย
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับตำรวจก็ต้องเผชิญหน้า
คือน้องบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าเขาไม่กลัวตำรวจเลยนะ
ไม่กลัวอันตรายนะเขาต้องการทำเพื่อชาติ
อันนี้ที่เขาบอกกับเรานะครับ ส่วนรูปแบบการนัดนัดกันยังไง
ก็จะมีรุ่นพี่ เขาจะคอยแจ้งว่าเดี๋ยววันนี้ไปเจอจุดไหนก่อน
แล้วก็จะไปต่อจุดไหนแต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะไปอยู่สุดท้ายที่แยกดินแดง
มีเยาวชนชายคนหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่า มาร่วมชุมนุมเนี่ยมาเรียกร้องเนี่ย ไม่ได้บอกที่บ้าน นะ
ซึ่งที่บ้านเนี่ยเกรงว่าถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นห่วง
เพราะแน่นอนว่าเขาต้องเป็นห่วงว่าน้องเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บหากมาชุมนุม ค่ะ
ไม่พี่ถ้ายังไม่ออกผมก็ไม่หยุดเหมือนกันครับ ครับผม เจ็บแล้วไงครับพี่เพื่อชาติอะครับ เจ็บ
มีครับมีครับ ก็นัดกันอย่างนี้เนาะ แต่ว่าวัตถุประสงค์ก็คือก็ต้องจะไปที่นั่นแหละ ถ้าไม่มีชุมนุมสมมติว่าวันนี้ไม่มีชุมนุมของทะลุฟ้าแล้วเราจะไปที่นั่นเลยไหม ใช่ครับ ใช่ครับผม อันนี้ต้องนัดกับ

ก็เขาไม่อยากให้มาครับหนีมา

เอาละเยาวชนปลดแอบรัศดรแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมหรือว่าทะลุฟ้า

แต่จะมีน้องกลุ่มหนึ่งที่เขาจะไปจบสุดท้ายกันที่แยกดินแดงทุกวัน